สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภัสราช่วงนี้สภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนหนึ่งวันเหมือนมีสองฤดูช่วงเช้าอากาศร้อนมากแต่ช่วงบ่ายฟ้าครึ้มลมแรงและมีโอกาสเกิดฝนค่ะสภาพอากาศที่แปรปรวนแบบนี้เกิดจากสองปัจจัยนะคะ
ปัจจัยแรกค่ะร่องฝนเลื่อนลงมาพาดผ่านทางตอนบนของประเทศคือพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน
ส่วนปัจจัยที่สองลมมรสุมฝนประจำฤดูยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยอย่างต่อเนื่อง
ลักษณะแบบนี้ทำให้ทั่วไทยมีโอกาสเกิดฝนตกหนักได้ตลอดทั้งสัปดาห์
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสาน และสองจุดนี้ต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากด้วยนะคะ
เฉลี่ยของฝนวันนี้ค่อนข้างเยอะค่ะอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ทะเลอันดามันจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งก่อนนะคะ
อุณหภูมิเฉลี่ยวันนี้วัดได้ ยี่สิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ครึ่งเช้าแดดค่อนข้างแรงค่ะส่วนบ่ายฟ้าครึ้มลมแรงและมีโอกาสเกิดฝน
พื้นที่กรุงเทพมหานครวันนี้มีโอกาสเกิดฝนได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่
เผื่อเวลาการเดินทางหลังเลิกงานด้วยนะคะ
ช่วงนี้สภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวน
ครึ่งวันเช้าแดดร้อนครึ่งบ่ายมีโอกาสเกิดฝน